มีการแชร์ภาพภาพหนึ่งเป็นเด็กชายวัยเก้าขวบ
เป็นลูกครึ่งไทยสวิชเป็นลูกครึ่งไทยเนเทอร์แลนด์ค่ะ
น้องเขาเขียนจดหมายส่งถึงนายกรัฐมนตรีเนเทอร์แลนด์เลย
บอกว่าอยากให้ไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
ของนันทินีเรืองสาคอนซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องเดนิส
หนุ่มน้อยวัยเก้าขวบที่เป็นลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์เนี่ยแหละค่ะ
อยู่กับครอบครัวที่เนเทอร์แลนด์
แล้วพอรู้ข่าวว่ามีโค้ชมีเด็กรวม สิบสาม คนติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ย
แม่ก็ได้โพสต์จดหมายของลูกชาย
เป็นจดหมายฉบับแรกในชีวิตของลูกชายเลย
เขียนถึงนายกรัฐมนตรีเนเทอร์แลนด์
เนื้อความเนื้อหาในจดหมายเนี่ยบอกว่าถึงคุณมาร์ค รุตเตอร์
จากข่าวของสำนักข่าวและวิทยุ
ฉันได้ยินว่ามีเด็ก สิบสาม คนติดอยู่ในถ้ำที่ประเทศไทย
ตอนนี้พวกเขาก็ยังติดอยู่ในถ้ำที่มีน้ำล้อมรอบ
ตัวฉันเองเป็นคนไทยและคิดว่าประเทศเนเทอร์แลนด์
เป็นประเทศที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบการจัดการน้ำที่สุดในโลก
บางทีคุณอาจจะช่วยอะไรบ้างก็ได้
ขอบคุณล่วงหน้าและด้วยความนับถืออย่างสูง
เดนิส คาร์เมอร์ เก้า ปี
นี่คุณผู้ชมเด็กเก้าขวบ
จดหมายถึงนายกรัฐมนตรีของเขา
คุณแม่ของน้องทิ้งท้ายด้วยนะ
บอกว่าข้อความในจดหมายสั้นแล้วก็กระชับ
เพราะเดาว่านายกเนเทอร์แลนด์ก็คงจะไม่มีเวลาอ่านจดหมายยาวแน่
แล้วจดหมายของน้องเดนิสเนี่ยนะถูกสื่อในยุโรปเนี่ยโอ้โห
นำไปทำเป็นข่าวไปเผยแพร่

การพยายามที่จะช่วย สิบสาม ชีวิตหมูป่าให้ออกมาจากถ้ำหลวง
ท่ามกลางอุปสรรคเรื่องของระดับน้ำที่ท่วมสูง

เห็นแล้วก็เป็นอีกมุมดีที่เราเอง
ดูแล้วก็ชื่นใจนะคะคนทั่วโลกติดตามข่าวสารนี้
แล้วก็แน่นอนค่ะกำลังใจจากทั่วทุกมุมโลก
ก็ยังคงส่งตรงมาถึงถ้ำหลวง